ประเด็นสำคัญซึ่งเป็นหนึ่งในห้าข้อเรียกร้องของคณะพระสงฆ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้
ก็คือการให้เดินหน้าแต่งตั้งสมเด็จช่วง

ที่มุมที่ไม่เห็นด้วยก็ออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน
เมื่อคืนนี้พระพุทธอิสระได้มาตอบตรงๆในช่วงถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรไปแล้วค่ะ
จุดยืนชัดเจนก็คือไม่สนับสนุนในการแต่งตั้งสมเด็จช่วง
ให้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นะคะ
วันนี้พระพุทธอิสระก็เลยเดินหน้าอีกหนึ่งเรื่องในการเดินทางไปแจ้งความ
ให้เอาผิดกับคณะพระสงฆ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมเมื่อวานนี้
เพราะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ขัดต่อพระราชบัญญัติการชุมนุม
เป็นการเคลื่อนไหวที่ขัดต่อกฎหมาย
และกลุ่มคณะพระสงฆ์เมื่อวานนี้ก็ได้มีการกล่าวหาพระพุทธอิสระด้วยค่ะ
พระสุวิทธิรัฐโมหรือหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ
ตำบลห้วยขวาง อำเภอสันกำแพง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับพระสงฆ์รวมตัวกันที่พุทธมณฑลเมื่อวานนี้
จนมีการกระทบกระทั่งกับทหารที่ไปควบคุมพื้นที่
โดยเป็นการละเมิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย เพราะเป็นการมาประชุมเพื่อเตรียมงานวันมาฆบูชา
แต่ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมกลับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว
หลวงปู่พุทธอิสระก็เลยเปิดเผยนะคะว่าตัวเองนั้นถูกกล่าวหาจากพระสงฆ์ที่ชุมนุมกันเมื่อวานนี้ด้วย
โดยกล่าวหาว่าทำให้สงฆ์แตกแยกและบ่อนทำลายคณะสงฆ์
โดยตั้งใจจะล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ถือเป็นการละเมิดทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมนำเอกสารค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลก่อนจะเชิญหลวงปู่พุทธอิสระเข้าห้องสอบสวน
เพื่อทำการสอบสวนและตรวจสอบเอกสารในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ